ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียง
เสียงเพลง
วันที่ปัญหา
หอบภาระเข้ามาข่มเหง
ได้แต่บอกใจตัวเอง
ไม่ให้หยุดฝัน
ร้องเพลงได้เต็มเสียงจริงนะครับ
น้องข้าวตูนี่ร้องเต็มปากเต็มคำเลย

ถ้าจะดีที่สุดก็คือขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับ

ถ้าผ่านเพลงนี้ได้มีเงินติดกระเป๋ากลับบ้านแน่นอน

ดูสิว่าจะคว้าหนึ่งหมื่นบาทแรกไปได้ไหมคะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนักสู้รุ่นจิ๋วของเรา

น้องข้าวตูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ได้ล้าน
ด้วยความดีใจนะกระโดดสูงเลยอะ

สู้ลูกสู้เพื่อน้องเพื่อแม่นะ

ล้นล้น

ดีใจ มากๆเลยค่ะกระโดดตัวลอยเลยเมื่อกี้เนี้ย

ประเดิมเรียบร้อยค่ะสำหรับเพลงแรกนะคะ

เรียบร้อยรับไปหนึ่งหมื่นบาท

จะเยอะสำหรับครอบครัวของน้องข้าวตูนี้อยู่ เยอะเยอะเยอะมากเลย เยอะมาก
หากันเป็นปีก็ไม่เหลือ ปกติรายได้วันหนึ่งยังไงคะคุณยาย
บางวันก็พอพอให้กินบางวันก็ไม่พอ อย่างพอกินนี้ต้องได้กี่บาท
สามคนนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะกิน แล้วยายต้องหาวันอย่างน้อยก็สามร้อย
ได้ไหมคะสามร้อยเนี่ย บางวันก็ไม่ได้ ยิ่งเข้าหน้าฝนเนี่ยยิ่งยิ่งแย่
ชักหน้าไม่ถึงหลังว่าอย่างนั้นหมื่นนึงที่ได้เนี่ยเปิดประเดิมคุณยาย
ทำอะไรได้มั่งกับครอบครัวเรา ขั้นแรกก็คือน้องการ์ตูต้องไปหาหมออีกวันที่เก้า
ค่ะ เนี่ยโรคที่ว่าที่ว่าหน้าเขาปุปองอะ ค่ะ ครับ
ที่ว่าเหมือนกับว่าเป็นสะเก็ดเงินแล้วเป็นโรคเรื้อนอะเอาไปหาหมอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วหมอบอกว่าเขาเป็นต่อมไขมันเป็นพิษ เป็นโรคคล้ายสะเก็ดเงินค่ะ
เขาเนี่ยโดนควบคุมหมดเลยการกินการอะไรเนี่ยลำบาก
แล้วทีนี้โรคตาบอดไก่เนี่ยค่ะเคยไปรักษาบ้างยังคะคุณยาย
ไปรักษาอยู่ประจำที่มอ ตอนแรกอะ หมอบอกว่าเขาเป็นเส้นประสาทกดทับทั้งสองข้าง
หมอก็นัดผ่า ผ่าทั้งสองแล้วหมอบอกแล้วก็เสร็จก็มาแล้วก็หมอนัด
นั้นแล้วก็ไปหาหมอหมอบอกว่า หนูเสียใจอีกเรื่องนึงนะ
ตอนนี้เข้าตัวเช็คตาอีกข้างนึงเป็นตาบอดไก่นะยาย
แล้วก็อีกข้างนึงมันก็ยังกดทับอยู่อีกเส้นหนึ่ง รอรักษาไปนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะนัดมาผ่าใหม่อีกรอบนึง ต้องผ่าเหรอคะ
เวลาผ่านนี่ค่าใช้จ่ายก็ยังไงฮะมันยังไงอะเราก็
ใช้บัตรคนจนอะนะครับเขาช่วยเหลือ ก็ ได้ทั้งหมดไหมฮะ
ช่วยได้เยอะอะ แต่ก็บางอย่างก็เราก็ต้องใช้จ่ายอะ
เวลาหยุดขายของเราก็ต้องมีจ่ายนะ ค่ารถค่าลา
ค่ารถค่าลาอะไรอย่างเนี้ย เข้าตูผ่าตัดตามากี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งครั้งช่วงที่ต้องรู้ว่าต้องผ่าตา
ตกใจไหม กลัวไหม ตกใจค่ะ กลัวมากๆเลย
กลัวว่าจะมองไม่เห็น แล้วทีนี้ถ้าจะต้องผ่าอีก
ท้อไหม ไม่ท้อค่ะสู้เพื่อยาย สู้เพื่อยาย เก่งมาก
ต้องอย่างนี้แหละนะชีวิตแล้วเราเอากำลังใจมาจากไหนลูก
เวลาเราเราต้องต่อสู้กับความมืดในตอนคืนที่เรามองไม่เห็น
อุปสรรคที่เราช้าหรืออะไรก็ตาม ยายค่ะ
ทำไมเราถึงได้กำลังใจจากยาย เพราะว่า ตอนกลางคืนที่มืดมืด
ยายก็จะจูงไปไหนมาไหนอยู่ค่ะแล้วก็ ยายจะบอกว่าอย่าท้อ
แล้วพอเข้าตูได้ยินยายพูดว่าอย่าท้อเข้าตูรู้สึกไงมั่ง
จะไม่ท้อให้ยายเห็นค่ะ มีกำลังใจขึ้นมา ค่ะ
จะไม่ท้อให้ยายเห็นค่ะหมายความว่าเราเคยแอบไปท้อคนเดียวไหม
ค่ะเคย ไปทำอะไรเวลาเราท้อคนเดียว ร้องไห้ค่ะ
ก่อนที่เราจะร้องไห้เรานึกถึงเรื่องอะไร
ทำไมเราถึงร้องไห้ นึกว่า ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
ทุกคนลำบากเพื่อเรา กลางคืนยายก็ต้องมาจูงเรา
ต้องสู้นะค่ะไม่ใช่เราคนเดียวในโลกนี้ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบาก
มีคนอีกมากมายที่เป็นอีกแบบหนึ่งที่ต่างกันออกไป
เขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบเราแต่เขาก็มีสภาวะอื่นอื่นที่เขาลำบาก
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องหัวใจสุขภาพหรืออะไรก็ตามไม่แพ้เรา ค่ะ
ระหว่างที่เข้าตูคุยความในใจกับพี่เป๊ก คุณยายร้องไห้
เข้าตัวเองก็จะร้องไห้ นี่คือความในใจที่ไม่เคยพูดกันมาก่อน
ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าข้าวตูรู้สึกยังไงกันแน่ ค่ะ
นี่คือความรู้สึกจริงของข้าวตูที่รู้สึกจริงแท้
ไม่เป็นไรครับเกิดมาแล้วเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป
ต้องสู้กันต่อไปวันนี้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น
เป็นล้านล้านคนคือได้มาเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วตรงนี้แล้ว และที่สำคัญต้องใช้โอกาสให้เต็มที่
ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยโอกาสมาแล้ว นะ นะครับ มาถึงเพลงต่อไปเลยครับ
เพลงที่สองนะครับเพลงที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นี่นะคือเพลงที่สอง เป็นไงครับเพลงนี้น้องเขาดู
รู้จักไหมเอ่ย เพลงของใครครับ รู้จักค่ะ เพลงของเอิ้นขวัญค่ะ
เอิ้นขวัญ เอิ้นขวัญวรรณญาแล้วเข้าตูร้องได้ไหมคะ
เคยฟังค่ะ เพลงนี้เป็นอุปสรรคไหม
นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยก็ไม่ได้นะในรายการของเรา
ถ้าไม่มั่นใจเมื่อไหร่ ควรจะใช้ตัวช่วยทันที
ตอนนี้มีเงินอยู่แล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาทก็สามารถที่จะหยุดได้แล้วนะครับ
ข้าวตูสามารถหยุดได้ทุกเมื่อเลยแล้วก็รับเงินที่สะสมมาได้เลยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองครับมูลค่า สองหมื่น บาท
น้องข้าวตูครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้นะครับ ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันเลือกใช้ตอนไหนก็ได้นะครับ
สามแผ่นป้าย ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เสียงดังฟังชัดจริงๆ

ค่ะ เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
เป็นแค่คนที่เคยสำคัญ เป็นความฝันที่เกือบจะเป็นจริง
สำหรับฉันเธอคือทุกสิ่ง แต่ความจริงคือต้องทำใจ
เอ่ยคำลาจากกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรบอกกับใจเรื่อยมา
ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกัน
เหงา ทุกทีก็มีเธอในความฝัน
อยู่คนเดียวได้ไม่นาน มันก็ร้องไห้
ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ทั้งที่จบไปแล้วตั้งนาน วันนี้เธอนั้นก็มีใคร
ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่าอย่าคิดถึงเธอแต่ยังทำไม่ได้
ไม่รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร

น้ำตามันไหลมา
เป็นแค่คนอ่อนไหวคนหนึ่ง สักวันหนึ่งจะลืมเธอให้ได้
ขอสัญญาไว้กับหัวใจ อย่างน้อยฉันก็พยายาม
บอกตามตรงว่ายังเสียดายเธอจากไปจะยังมีคำถาม
เลยต้องเจ็บเวลาที่จำ

ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกัน
เหงา ทุกทีก็มีเธอในความฝัน
อยู่คนเดียวได้ไม่นาน มันก็ร้องไห้
ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเอง
เหมือนกันทั้งที่จบไปแล้วตั้งนาน
วันนี้เธอนั้นก็มีใคร
ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่าอย่าคิดถึงเธอ
แต่ยังทำไม่ได้
ไม่รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร
ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหลมา
ร้องได้